คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดสงขลามีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้น
เมื่อนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียขับรถเก๋งเสียหลัก
พุ่งชนคนงานที่กำลังตัดย่าอยู่ข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าศพ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.รัตภูมิเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชียในพื้นที่หมู่สามตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาจุดเกิดเหตุอยู่หน้าหน่วยกู้ภัยเอเชียมุ่งหน้าอำเภอหาดใหญ่ ที่เกิดเหตุพบศพคนงานตัดหญ้าของหมวดทางหลวงกำแพงเพชรนอนกระจัดกระจายอยู่ข้างทางห้าศพและมีผู้บาดเจ็บสา
ถูกรถเก๋งของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียพุ่งชนอย่างจัง กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนหญิงสาวชาวมาเลเซียอายุ สามสิบ ปีคนขับ
กับเพื่อนชาวชาติเดียวกันอีกสองคน

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

แต่ขณะที่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ หก คนกำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ริมร่องกลางถนน หญิงสาวชาวมาเลเซียกับเพื่อนขับรถเก๋งกลับจากเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่มุ่งหน้า
อำเภอหาดใหญ่เหยียบกับวัตถุบางอย่างบนถนนทำให้รถเสียหลักตกลงข้างทางพุ่งชนคนงานที่นั่งอยู่ตรงจุดดังกล่าว
จนกระเด็นไปคนละทิศละทาง

ท่องเที่ยวสาวชาวมาเลเซียทั้งสามคน

และเตรียมประสานสถานกงศูนย์มาเลเซีย

เพื่อรับทราบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

พุ่งชนสวนหย่อมหน้าร้านขายของชำ

จังหวัดนครศรีธรรมราชอุบัติเห
ที่เกิดขึ้นทำให้สวนหย่อมได้รับความเสียหาย
กระถางต้นไม้และตุ๊กตาแตกกระจัดกระจาย

จนล้อบิดเบี้ยวมีรอยครูดเป็นทางยาว

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากบ้านเพื่อไปซื้อน้ำมัน แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนสวนหย่อมหน้าร้านขายของชำหลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะยินดีชดใช้
เสียหายให้กับเจ้าของร้านประมาณ สองหมื่น บาท อีกรายเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

ริมถนนสายบ้านแพ้วพระประโทน

ข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
นางสมพรกลิ่งกังวานเจ้าของร้าน
ได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือขณะกระโดดหนี
พลเมืองดีช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บกำลังขายมะพร้าวเผาอยู่กับสามี
แต่จู่รถกระบะคันดังกล่าว
เฉียวชนกับรถพ่วงและรถบรรทุกหกล้อ
ก่อนจะพุ่งชนร้านขายมะพร้าวเผาที่อยู่ข้างทาง
ที่จังหวัดชนบุรีเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนางสาวประพัดศรโควิอายุ ยี่สิบสอง ปี

ติดกับที่กั้นถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่หมู่เก้า

ตรวจสอบพบว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการมึนเมาใบหน้าและริมฝีปากมีแผลฉีกขาด
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่บนสะพานกลับรถบ่อยางล่างตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งมีความสูงประมาณ สิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์สีแดงของผู้บาดเจ็บล้มอยู่
คาดว่านางสาวประพัดศรเพิ่งกลับจากดื่มเหล้ากับเพื่อน
และกำลังขี่รถกลับที่พักด้วยความมืนเมา
จึงทำให้พุ่งชนขอบสะพานกลับรถจนร่างกระเด็นตกลงไปกระแทกกับพื้นหญ้าด้านล่าง
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถพ่วง สิบแปด ล้อเฉียวชนรถจักรยานยนต์
คนขับขี่กระเด็นไปกระแทกกับพื้นถนนอย่างจัง
ก่อนที่รถพ่วงจะขับหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ริมถนนเศรษฐกิจตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวรุ่งทิพย์สุขใสอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าหน้าที่เก็บเงินด่านพานทองถนนมอเตอร์เวย์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขาขวาหักสองท่อนกระโหลกศีรษะร้าวแพทย์ทำการผ่าตัดสมอง
หลังเกิดเหตุนายสุนทรสุขใสอายุ สี่สิบแปด ปี
พ่อของผู้บาดเจ็บแจ้งความกับตำรวจและโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
วอนสังคมออนไลน์ช่วยกันแจ้งเบาะแสรถพ่วง สิบแปด ล้อ
เฉียวชนลูกสาวของตนเองจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วหลบหนี
พร้อมเรียกร้องให้คนขับรถคันเกิดเหตุ
แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็มีลูกเล็กเขาต้องดูแลลูกเขา
ก็อยากจะวิงบอลขอร้องคนขับรถนะครับว่า
ให้ช่วยออกมารับผิดชอบลูกผมหน่อยครับ

รถที่ชนที่เฉียวเห็นไม่ชัดเจนครับ
แต่ภาพวงจรปิดก็คงจะบอกได้ว่าเป็นรถคันนั้นครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างแกะรอยจากคลิปกล้องหน้ารถ

เพื่อติดตามตัวคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคันดังกล่าว
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย